ตอนนี้แนวโน้มเรื่องของคนที่ติดโควิดสิบเก้า
ดูเหมือนว่าต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เพราะอะไรล่ะเพราะว่ากรุงเทพก็ปิดไปหลายจุด
หลายแห่งคนก็เดินทางจากกรุงเทพกลับไปต่างจังหวัด
ท่านก็ไม่รู้ว่าตัวเองเอาโรคกลับไปด้วย
ท่านก็ไม่ยอมกักตัวสุดท้ายก็ไปปรากฏว่าเป็นโควิด๑๙
อยู่ต่างจังหวัดตัวเลขก็เลยเพิ่มขึ้น
เมื่อวานเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยกับเก้าราย
หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยมันต่ำกว่าร้อยเนี่ย
เป็นครั้งแรกรอบสัปดาห์แต่เมื่อวานนี้มาอีกแล้วครับ

ก็เป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิมแล้วครับ
แล้วก็ไปในจุดที่เขามีการแพร่ระบาดเนี่ย
สิบเก้าราย สนามมวยยังคงปรากฏอยู่ สิบ ราย ค่ะ
แล้วก็สถานบันเทิงก็ยังคงเป็นจุดแพร่ระบาดอยู่อีกแปดราย
แล้วก็กลุ่มคนที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
ที่มีการรายงานมาแล้วก่อนหน้านี้อีก ยี่สิบเอ็ด ราย
ก็มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ด้วยสิบเจ็ดราย

ทำงานอยู่ที่สถานที่แออัด
หรือว่าใกล้ชิดกับชาวต่างชาติอีกเจ็ดราย
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ติดเชื้อเพิ่มสองราย
กันนะครับในวันนี้เองก็มีผู้ที่รักษาจนหายขออภัยเมื่อวานนะฮะ รายงานมาว่ามีคนที่รักษาจนหายนะครับแล้วก็ให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะ
เพิ่มสามรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิต นะฮะหนึ่งรายนะฮะเป็นหญิงอายุห้าสิบห้าปี
มีโรคประจำตัวคือเขาเป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วก็มีไขมันในเลือดสูง
มันทำให้เรื่องของอาการมันก็หนักมากขึ้นนะฮะแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคม
สะสมผู้ป่วยรวมอันนี้คือตัวเลขของเมื่อวานนะครับรวมในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รายกลับบ้านไปแล้วก็โอ้ก็ก็น่ายินดีนะหนึ่ง ร้อยราย ค่ะ
อยู่ระหว่างการรักษาตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย อาการหนัก สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสมตอนนี้เพิ่มมา หนึ่ง รวมเป็น หก รายนะครับ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์อนุพงศ์สุจิรยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
กล่าวค่ะว่าสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัด อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยกระจายอยู่ทั่วไป โดยผู้ป่วยที่มีอายุมากที่สุดก็คือ แปดสิบสี่ ปี อายุน้อยที่สุด หก เดือนนะคะ
อายุโดยเฉลี่ยของผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบ ปี
ขณะนี้สถิติการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยค่อนข้างคงที่คือประมาณร้อยรายต่อวัน
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
ระบุว่าขณะนี้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดแล้วค่ะ
เพราะว่ามีประชาชนบางส่วนอย่างที่คุณทัศนัยบอกไปคือ เดินทางกลับจากกรุงเทพ อืม ครับ
แล้วก็ไปอยู่ตามต่างจังหวัดทีนี้เขาก็ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตา
แล้วก็ช่วยแจ้งข้อมูลกันหน่อยผู้ที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยต้องต้องมีวินัยในตัวเองอะนะ
ต้องกักตัวเองสิบสี่วันด้วยค่ะ
ตอนนี้กรุงเทพคงประมาณสักไม่เกินครึ่งแล้วล่ะที่เหลือก็เป็นต่างจังหวัด
เพราะเราก็คาดว่าจะเจอผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัด
ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับว่าผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อนะครับ
ที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักในวันนี้ ก็มีตั้งแต่รับเชื้อในกรุงเทพมหานครเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
อย่าลืมนะครับอาทิตย์แรกมักจะอาการน้อย พออาทิตย์ที่สองเนี่ยเริ่มอาการหนักนะฮะ
แต่เราก็คาดว่าในอนาคตก็จะมีผู้ป่วยอาการหนักที่เกิดขึ้นในต่างจังหวัด
เพราะว่ารับเชื้อที่ต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับ
ปรากฏการณ์นี้ก็จะคล้ายๆ
กันต่างจังหวัดจะมีโอกาสที่ดีกว่าในการเรียนรู้ประสบการณ์ของกรุงเทพมหานครนะฮะ
ที่จะดูแลผู้ป่วย ตั้งแต่ระยะต้นนะขณะนี้
อีกครั้งนะครับใครเดินทางกลับจากกรุงเทพกักตัวก่อน

เมื่อเช้าขับรถมายังมีคนเอารถกระบะนะไปขนของจากหอพัก

เป็นท้ายรถกระบะคล้ายช่วงสงกรานที่เขาขนข้าวของกลับ
แหละฮะใครจะกลับไปอย่าลืมกักตัวเองนะ
ไม่งั้นโรคมันจะกลับไปด้วยค่ะนะฮะ
ขณะที่นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับ
ศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อโคโรนา สองพันสิบ
ยอมรับหลังจากประกาศพรกรฉุกเฉินผลที่ตามมาเนี่ย
คือมันยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
คือประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือไหมให้ความร่วมมือนะฮะ
เพราะว่าการวัดผลต้องวัดจากตัวเลขของผู้ติดเชื้อคือ

แบบชัดเจนชัดเจนแบบหายไปครึ่งนึงอย่างนี้มันยัง
มันก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ
โดยเฉพาะตัวเลขที่เพิ่มขึ้นในต่างจังหวัด เนาะบอกว่าหลังจากนี้ไปนะคะอืม ใช่ครับ

ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัด

กักตัวนะคะใครเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ตอนนี้เองนะคะหน่วยงานที่ทำงานหนักที่สุดเลย
ก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
เขาประชุมกันทุกวัน
ไล่มาตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องของสาธารณสุข
อาจจะตรวจหาคนที่ติดเชื้ออย่างไร

อกจากนี้มีปัญหาอื่นอีกการกักตุลสินค้า
เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์เขาก็ต้องทำ
และตอนนี้ปัญหามาแรงแซงทางโค้งไข่แพงค่ะ
ใช่ค่ะหน่วยศูนย์บริหารสถานการณ์

เจียดเวลาที่จะดูเรื่องของการรักษาผู้ป่วย

เพราะว่าคนมีคนไงคะมีคนที่ฉวยโอกาส
เมื่อวานนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ

เร่งตรวจสอบหาสาเหตุตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
หาสาเหตุว่าทำไมไข่ถึงแพง

เพราะการไล่จับผู้ขายรายย่อยที่เขาขายแพงขึ้น
ถาดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถาดละหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุด
แต่อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเตือน
ใครฉวยโอกาสเอาอย่างแรกก่อนเรื่องของใจก่อนแล้วกันเนาะ
ใจให้ใจนะคะฉวยโอกาสเนี่ยเห็นใจประชาชนกันหน่อย
ในสถานการณ์แบบนี้อย่าเอาเปรียบกันเลย
นายกบอกแบบนี้นะคะอย่าให้ถึงขั้นจะต้องไปจับกันเลย
ขณะที่นายประโยชน์เพ็ญสุขเพ็ญสุดนะคะ
รองอธิบดีกรมการค้าภายในเซ็นหนังสือ
ทำหนังสือไปยังห้างค้าปลีก
ร้านสะดวกซื้อต่างๆทั่วประเทศเลย
ห้ามขึ้นราคาสินค้าเพราะมันเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน
หากผู้ประกอบการฝ่าฝืนหรือฉวยโอกาส
โทษหนักค่ะจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือเอาไปเลยทั้งจำทั้งปรับ
มีคนร้องไห้มาแล้วนะกับการโดนจับเรื่องของการขายไข่แพงเนี่ย
แต่ก็อย่างที่คุณบอกว่ามันไม่ควรจะจับแค่รายย่อย
มันต้องดูหนุ่นพ่อค้าคนกลางต้นทางว่าส่งมาเท่าไหร่
บางทีคนรับมามันแพงมันก็ต้องขายแพงใช่ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนกรณีไข่ไก่ปัจจุบันราคาหน้าฟาร์มเบอร์สามนะคะ
ซึ่งเป็นขณะที่ประชาชนบริโภคกันค่อนข้างมาก
เฉลี่ยอยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง
ดังนั้นราคาขายปลีกไม่ควรเกิน สาม บาท สี่สิบ สตางค์ถึง สาม บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อฟอง
หากเป็นไข่ขนาดอื่นบวกลบขนาดละยี่สิบสตางค์ต่อฟอง
ยกเว้นเบอร์ศูนย์บวกเพิ่มจากเบอร์หนึ่งได้ สามสิบ สตางค์ ต่อฟอง
ไลน์หน้าจอเปิดพื้นที่ให้คุณผู้ชมแจ้งแจ้งกันมาหน่อย

จุดไหนขายไข่ถาดละกี่บาทเบอร์อะไรกัน
ตรงไหนไข่แพงส่งมาได้
บอกกันมาเลยนะคะ นอกจากปัญหาเรื่องของไข่แพงครับ
ปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ยังมีอยู่
เพราะว่าคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้กันอยู่นะฮะ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะ

โศกสบคก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ย
ได้มีการกำหนดระเบียบการปฏิบัติผ่อนปลน

ให้สามารถจัดหาเวชพันธุ์อุปกรณ์ทางการแพทย์

ท่านนายกก็สั่งมาให้กรมบัญชีกลาง
องค์การเพศรัชกรรมของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อำนวยความสะดวกในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์
ที่มันไม่ใช่ยานำเข้ามาเลยให้มันถูกต้อง

มติให้จัดซื้อจัดจ้างพัสดุสำหรับป้องกันควบคุมโควิดสิบเก้านะ

เขาเรียกชุดอวกาศเนอะทางศัพท์ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ

อย่างน้อยนะเอาเข้ามาก่อนสี่แสนชุด
เชื่อว่าน่าจะนำเข้ามาได้เร็วนี้
ค่ะ ด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ยังพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์
ก็ยอมรับแหละว่าบางอย่างมันมีไม่มากมีไม่พอ
ตอนนี้กำลังพยายามทำความตกลงกับบริษัทที่ผลิตในจีนนะคะ
ส่วนการผลิตในไทยมีเพียงโรงงานเดียวเท่านั้น
ซึ่งขอต่อรองจากเดิมเคยส่งให้กระทรวงเดือนละหนึ่งแสนชิ้น
เดือนละ สองแสน ชิ้นเพื่อเอามารับรองส่วนที่ขาดไป
ใช้แล้วเปลี่ยนทุกวันนะทำไมถึงเขาถาม
ทำไมแสนชิ้นสองแสนชิ้นเอาพอเหรอแล้วต้องเปลี่ยน
มันใช้มันต้องทิ้งไงใช้ซ้ำไม่ได้
เหมือนหน้ากากผ้าแล้วมันสามารถซักได้ใช่ไหมครับ
อยู่ในภาวะติดเชื้อแบบนี้ด้วย